อีกหนึ่งเรื่องค่ะก็เป็นเหตุฆาตกรรมเหมือนกันนะคะ
แล้วก็สาเหตุเนี่ยมันมาจากเรื่องของการพูดคุยกันไม่ลงตัวเท่านั้นเองค่ะ

ก็คือมีหนุ่มภูเก็ตคนหนึ่งเขาไปซื้อสวนลำไยเอาไว้

แต่ทีนี้ตกลงเจรจากับผู้รับเหมาไม่ลงตัวค่ะ
ว่าผู้รับเหมาดึงงานบ้างเบิกเงินเกินบ้าง
สุดท้ายไปทะเลาะกันแล้วก็ยิงกันตายคาตรงนั้นเลยนะคะ
แล้วผู้ก่อเหตุก็ยิงตัวตายตามไปด้วยค่ะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในสวนลำไยที่บ้านห้วยไฟ
ในอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนนะคะ
ผู้เสียชีวิตเนี่ยมีสามศพด้วยกัน
มีนายวิวัฒนพงภัยบูลวัยสามสิบเก้าปี
นางสาวชื่นหาทัยปันนิษฐ์วัยสามสิบปี

นายบริพันธ์อ๋องเจริญอายุสามสิบเก้าปีเป็นชาวภูเก็ตนะคะ
คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในวันเกิดเหตุเนี่ย
นายบริพันธ์หนุ่มภูเก็ตที่เป็นเจ้าของบ้านเนี่ยนะคะ
กับภรรยาของเขานัดนายวิวัฒน์และนางสาวชื่นหาทัย

ตอนแรกคุยเหมือนจะลงตัวเหมือนจะเคลียร์จบ
จากนั้นทุกคนทั้งสามคนนัดมาเคลียร์ที่บ้าน

แต่พอมาถึงค่ะอยู่นายบริพันธ์
ชักปืนออกมาแล้วก็ยิงนางสาวชื่นหาทัยไปสี่นัด

แล้วก็หันหลังยิงศีรษะตัวเองจนเสียชีวิตค่ะ
ทีนี้ผู้ใหญ่บ้านห้วยไฟนายจิรกิจลิบกวางเขาเล่าบอกว่า
ชนวนเหตุเนี่ยรู้มาว่านายบริพันธ์มาซื้อสวนลำไย
แล้วก็ว่าจ้างนายวิวัฒน์มาเกาะสร้างบ้านพัก
แต่เหมือนเวลามันผ่านมานานมากแล้วไม่เสร็จสักที
แถมนายวิวัฒน์ก็เบิกเงินเกินไปหลายแสนบาทด้วย
เลยนัดหมายมาเจรจาเพื่อขอยกเลิกสัญญา
มีทนายมาด้วยแต่คุยกันไม่รู้เรื่องค่ะ
ขอยกเลิกสัญญา เพราะว่าดำเนินการก่อสร้างให้เขาไม่เสร็จสักทีแล้วก็รับเงินเขาไปเยอะละ รับเงินเขา
ไปเยอะหลายแสน ก็เลยจะขอยกเลิกสัญญาแล้วก็ ชดใช้ค่าเสียหาย ก็ดูจะจบกัน หลังจากที่มีการเคลียร์กันตรงนั้นแล้วปุ๊บเนี่ย ก็นัดหมายกันมาบอกว่า ไหนๆก็เคลียร์กันแล้ว
ไปดูบ้านหน่อยดิไม่น่าจะได้คุยกันไม่กี่คำนะครับเพราะว่าการเดินไปปัสสาวะนั้นมันคงไม่กี่นาที
ครับเข้ามาเพราะว่าตรงจุดที่เขาเสียชีวิตน่ะ
ก็เป็นปากทางเข้าบ้านเขานิดเดียวเข้าไปแค่สองสามเก้านั่นเอง
ก็ถือว่าเป็นเหตุเศร้านะคะครอบครัวทั้งสองฝ่าย

เมื่อวานนี้นางราตรีปันนิษฐ์แม่แล้วก็ญาติญาติ
ก็มาสวดทำพิธีถอนวิญญาณตรงที่เกิดเหตุ
แล้วก็รับศพนางสาวชื่นหาทัยซึ่งเป็นลูกสาว

บำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่จังหวัดน่านค่ะ
ผู้เป็นแม่บอกว่าลูกไม่เคยทิ้งงานแน่นอน
มาอ้างบอกว่าลูกปล่อยบ้านสร้างไม่เสร็จมากว่าสองปีเนี่ย

เพราะสัญญาเพิ่งจะทำกันเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี้เอง
มันจะเป็นระยะเวลาสองปีได้ยังไง

แต่มีการเรียกมาพูดยุติงาน
ไม่คิดเลยว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับลูกแม่
เสียใจมากลูกสาวแม่เป็นคนดี
ลูกเขยแม่ก็เป็นคนดีเป็นคนขยันทำมาหากิน
ถ้าคิดจะหนีงานเชิดเงินจริงคงไม่มาให้ถูกยิงแบบนี้หรอก

แล้วก็รอให้อาการของภรรยาของนายบริพันธ์ผู้ก่อเหตุดีขึ้นก่อน
เพราะภรรยาเองทำใจไม่ได้เลยนะร้องไห้ตลอดเวลาไม่หยุดเลย
ตอนนี้ก็ต้องรอให้อาการทุกฝ่ายดีขึ้นแล้วค่ะ
จะได้สอบปากคำหาสาเหตุที่แท้จริง
แต่เบื้องต้นตำรวจให้น้ำหนักไปที่การตกลงกันเรื่องการก่อสร้างที่ไม่ลงตัวค่ะ